รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

เอ้าก็ทำไมไม่บอกขนมเค้ก

พี่ก็บอกขนมเค้กก็หมดเรื่องพี่บอกรถไฟเพื่อ
แล้วมาถามทำไมอะว่าอะไรอะไร
โอเควันหลังพี่ถามผมผมจะไม่นั่นแล้ว
นั่งเล่นดูโทรศัพท์เปิดเฟซบุ๊กดู

มันไปไหนมันทำอะไร

ผมถืออะไรพี่ไม่ต้องมาถามผมเลย
นี่ถือจะให้ถามใช่ไหม มีทิฐิกันต่างๆนานา

มัวแต่มาทะเลาะกันเรื่องไร้สาระอยู่ได้
ว่าแต่ทำไมกินคนเดียวอะ
ก็ผมไปซื้อคนเดียวจะให้กินสี่คนไง
อยู่อยู่ด้วยกันก็ต้องแบ่งกันกินดิวะ

เผื่อแพร่ เผื่อสกายเผื่อแพร่
เดี๋ยวอยู่ด้วยกันต้องแบ่งกันกิน

ก็ตอนไปซื้อทำไมเราไม่ไปซื้อด้วยกันน่ะ

ก็ผมไม่รู้ครับว่าคุณจะไปซื้อเค้ก

เห็นคุณเดินไปเรื่อยเปื่อยเดินดุ่มดุ่มดุ่มดุ่มดุ่มเออ

อะ เอ้าเค้กมันก็ต้องกินกับกาแฟ
เนี่ยกาแฟ
ไม่เอากาแฟนี่เจ๊ชงเอง

ก็ชงให้มันเข้ากับหน้าเจ๊แค่นั้นเองกินไม่ได้เหรอ
ชนเข้ากับหน้าเจ๊แก่ มาก อ่า แม่

ต้องกินกับกาแฟแต่ว่าผมยังคิดไม่ออกว่าผมเนี่ย
จะไปกินกาแฟที่ไหนแล้วก็ของอะไรดี
ที่จะเข้ากับเค้กพิเศษชิ้นนี้

เอาแบบที่ไม่แพงมากแล้วก็เอาแบบรสชาติแบบไทยๆอะ

เฮ้ย ก็ดีนะ
คนไทยมันต้องกินอะไรไทยๆ

กาแฟผัดไทยดีมีตั้งหลายเมนูแล้วแต่ชอบเลย
กาแฟดำก็มีคาปูก็มีอเมริกาโน่ก็มี
มันมีหลายอย่างอะแล้วแบบไหนแล้วเจ๊ที่ราคา ถูกที่สุด
ใครรู้บ้างว่าเมนูเครื่องดื่มจากร้านกาแฟพันธ์ไทยสามเมนูนี้เมนูไหนราคาถูกที่สุด
พันธุ์ไทย Lover Tea แบบเย็น

สามสหายแบบเย็น
พันธุ์ไทยคอฟฟี่แบบเย็น
ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบก็เข้าเฟซบุ๊ก
แล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคา
และกดไลค์กดแชร์คำถามข้อนี้
แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้อง
ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืน
ของวันที่เทปนี้ออกอากาศ
ทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น

เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร

ผู้เข้า

จากเมื่อวานนี้ได้ต้อนรับ

เป็นอาหารเป็นอาหาร
หาง

ปั๊บ นี่ขาให้ลง ขา นี่ตรงนี้ นี่แข่งขัน ทหารได้

ผู้กองหมวดเนี่ยเขาชอบ

สุดตัวขนาดนี้ เอาก็บอกให้เดินตามค่ะ

ตอนนี้มันไม่ได้อยู่ในระบบระเบียบ

เพื่อน นายทักมาหนูก็ทำอะไรได้ใช่ไหม ครับ เออ

ชื่ออะไรอะตัวเอง หล่อจังเลย

อยากได้อยากได้
อยากได้เช็คให้ดีๆก่อน
คิ้วมันขอบตามันอะไรมันทรง
ทรงผมรายละเอียดผิวพรรณ

บ้าคุณแม่ ไม่ได้พูดจะเล่นอย่างนี้คุณแม่

ไม่รู้ไม่รู้จะเล่นอะไรเล่นเล่นไปครับ อะไร เสาศิลา

ส่งแล้วนี่ไปเลย กลับมานี่น้องนนท์กลับมานี่

ตอนนี้เราพักเราลาพักร้อน
คือมาพักมาหาพวกพวกเราไม่ได้อยู่ในกฎระเบียบ
ใช่ครับ เออหน่วยก้านดี

ถูก แล้วก็ออกแบบว่าเป็นลุงแก่ๆ

ข้าพวกไทยเก่งกาจชะกัน สุดยอดเลยอะ ปั๊มปั๊มปั๊มปั๊ม ครับ

มึงจะได้เลิกมานั่งที่นี่สักที
โถนี่คำก็ไล่สองคำก็ไล่
วันหนึ่งนะวันไหนผมไปพวกพี่จะรู้สึก

เฮ้ยอย่าไปคนเดียวเชื่อผมไปกับเขาไปอ่า

นี่เขาไปเป็นทหาร หนูก็เลยไปด้วย คือ

ด้วย เฮ้ย ไปเป็นเมียทหาร

ผมก็อยากรู้ว่าการไปเป็นประหารเนี่ยต้องทำอะไรบ้าง
เจ้าตุ้งเจ้าตุ้งเจ้าแซมใต้ฟานโอเคดีเอ้า อะไรอะ พูดอะไรอะ เฮ้ย

ทำไมต้องพูดแบบนี้ฟังไม่รู้เรื่อง เจ้าต้อง
จ้องจ้องสี่เก้าเอาเก้า ทหารเขาต้องพูดไม่ใช่หนึ่งสองสามสี่เขาไม่พูดอย่างนี้ เขาต้อง
๑๒๓๔เขาไม่พูดอย่างนี้

ก้มลงแล้วนิ้วชี้ชี้ไปที่แผ่นดิน
ชี้ไปที่โลกเราอะ แบบไหน สิบครั้ง
ปฏิบัติ ดู หนึ่ง สอง สามสี่ห้าได้แค่ห้าแล้วมันก็จะเริ่มไปแล้ว เข้าใจไหม เออ ลองดูดิ อ๋อปฏิเสธนี้ ได้ครับได้ครับโอ เค เออ ทีนี้จะได้รู้ เฮ้ยทำไมเหมือนเมา นอกจากปั่นจิ้งหรีดแล้วทำอะไร
นอกจากปัดจิ้งหรีดมันต้องมีการลงโทษในการยึดพื้น

สิบที ทำอะไรครับ

ได้ครับ แพงแล้วครับแพงแล้วครับ
เมียมึงเคยหัวเราะมึงไหมเวลาเวลามึงเล่นอะไร อ้าว

ก็วิดพื้น ก็วิดพื้นไง บ้าหรือ

ขอดูหน่อยครับ ได้ครับผมวิ่งมาสิบครั้งไปไปไปไป นี่ตัวต้องตรง มือเดียวได้ไหมมือเดียวได้ เขาทำได้จริงด้วย

คนออกกำลังกายแขนแข็งปุ๊กเลย เออ

เอาต้องให้นุ้ยสั่งสั่งแบบไม่รู้เรื่อง
เธอไม่เพิ่มไปใช่ไหมไอ้วางเยอะไหม

หารมากี่คนต้องนับกัน

ง แถวนับ ตรงเต้นสี่ อ่า
ไม่มีใครแล้วสะบัดกลับ

หัวแถวนับ
ใช่ไหม

สุดท้ายแล้ว ระวังเส้น

หัวแถวน้ำ เราจะบอกทุกคนว่า
เรา นับหนึ่งได้ไหม เอาไหม เออ

สิ่งทุกอย่างที่เราเคยเจอกันมาน่ะ

เป็นครั้งที่สองแล้ว

สิคาดเหรอ

โอ้โถ

ไอ้สองตัวสองตัว เล่นสองตัวเลย สองตัวเล่น

เองก็รู้ดีว่าพ่อมาถูกกับมันน่ะ
พลอย ไม่ไม่ด้วย นี่จะ
ว่าน้องสาว เออ โอ้ย

จะบอกว่านะ อ๋ออะไร
ขอโทษครับขอโทษ นี่เสียงสวยไม่ได้ต้องเสียงหล่อ

ผมพลทหารธงนับสี่ครับ
นี่ตัวหนักตัวนี้เลยได้แน่ๆ

ดับห้า ได้ไหม

ที่มาเนี่ยนะ จะบอกทุกคนว่า อ่า ว่า
การเป็นทหารได้อะไรมากกว่าที่เราคิด
จากเราเป็นคนไม่เคยมีระเบียบวินัย
เราเข้าไปฝึกทหารสุดท้ายเรากลับบ้าน
พ่อแม่จะเห็นความเปลี่ยนแปลงของเราคือ
ฮะ ใช่ มีระเบียบวินัย ถ้าไม่อยากเป็นทหารแล้วครับ
นี่ไงเรียนรอดอไง อ่า โอ้ แล้วมึงเรียน รอดอ
ดอย่อมาจากอะไร รักษาดินแดน
รู้ไหมอุปกรณ์นักศึกษาวิชาทหารชนิดไหนราคา ราคาถูกที่สุด น้องนนท์ถามก่อนเลยว่าเรียนรอดอมาหรือยัง เฮ้ยถ้าเรียนรอดออุปกรณ์ทั้งหมดของ เรียนครับ
รู้สิว่าอะไรมีอะไรบ้าง รู้ครับพอรู้บ้างพี่มีหมวกครับแล้วก็ เสื้อ อ่า

แล้วก็พวกอุปกรณ์ติดติดติดติดต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ นานหรือยังเนี่ยที่เรียนรอดอ ประมาณหก เจ็ด แปด ปีแล้วครับพี่ โอ้เอาล่ะวันนี้ต้องมาทบทวนความจำกันหน่อยนะคะ
อุปกรณ์สำหรับนักศึกษาวิชาทหารหรือว่ารอดอนั่นเองค่ะ
นี่คืออุปกรณ์รอดอแต่คนเข็นเคยเป็นทหารมาก่อน

ของทั้งห้าชนิดนะคะอุปกรณ์ของนักศึกษาวิชาทหาร
เคยใช้มาหมดแล้วทุกอย่างถูกปะ อันแรกครับผม

กระติกน้ำเอาไว้ใส่ดื่มเวลาเดินทางไกลถูกป่ะ

เอาล่ะแล้วอันนี้เป็นเข็มขัดและสายโยงบ่า
นี่คือกระเป๋าเป้เป็นอุปกรณ์เก็บสัมภาระจุของได้เยอะ

เชิญพินิจพิเคราะห์เลยค่ะทบทวนความจำหกเจ็ดปีที่ผ่านมา

ที่จะทำการเรียงของจากถูกที่สุดไปหาแพงที่สุด

ถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
ขายาวนะจะได้เปรียบนิดนึงนะ

อันนี้สายรัดบ่านะราคาไม่รวมตัวหุ่นนะครับ
บอกน้องก่อนนะครับเฉพาะสายรัดบ่าเท่านั้นนะครับ
สายและเข็มขัดนะเป็นเส้นเดียวกันนะคะ

ดูซิว่าตรงใจเราหรือยัง
ตรงใจไหมตรงใจไหมลองเล็งซิเล็งซิ
ระหว่างถุงนอนกับเป้อะไรน่าจะแพงกว่ากันถูกกว่ากัน
กระติกน้ำถูกกว่าจริงหรือ

ดูซิว่า
ยังไงยังไงมีการสลับไปสลับมา
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วสลับไหม

นนท์เข้าประจำที่ตรงนี้เลยครบ ครับผมั
เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะตรงใจคุณผู้ชมไหม
ที่บ้านมีใครกำลังเรียนรอดออยู่หรือเปล่าตอนนี้
อาจจะรู้ราคาของทั้งหมดนี้แล้วก็ได้

แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับพวกเราในแก๊งป่วนด้วนราคาค่ะ